ว่ามีการแต่งตั้งนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
อดีตแก่นำกปศอดีตสสกรุงเทพมหานคร
ประชาธิปัตย์มาช่วยงานของรัฐบาล
คนบางคนของพักประชาธิปัตย์ก็บอกไม่แปลกใจ
เพราะรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลทาบทามนายปุณกัน นายพุทธิพงศ์ขออภัย
แต่คนบางคนของพักประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
ก็อึ้งเหมือนกันก็แปลกเหมือนกัน
เอ๊ะแล้วนายพุทธิพงศ์เนี่ย
จะเข้าไปทำงานกับทหารได้ไหมนะครับ

โดยนายพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับ
ก็เป็นอดีตสสกรุงเทพมหานครพักประชาธิปัตย์
เมื่อวานนี้มีการแถลงผลการประชุมคอรมอ
ว่าให้นายพุทธิพงศ์มาดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการ
นายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน
ทำหน้าที่ประสานติดตามเร่งรัดการดำเนินงาน

แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและเรื่องร้องเรียนประชาชน
และทำหน้าที่ประสานงามรัฐสภา
สนุนการทำงานของนายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

เอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และผลเอกวิราชอรุณศรีเลขาธิการนายยกรัฐมนตรี
ที่ทำเนียบในวันนี้เวลาแปดโมงเช้า
นี่จะเข้าพบแล้วสิครับในช่วงนี้นะฮะ
เพื่อเข้ารายงานตัวพร้อมกับรับนโยบายในการทำงาน
นายพุทธิพงศ์ยอมรับว่าการได้รับการทับทาม
ให้มาช่วยงามรัฐบาลได้ระยะหนึ่งแล้ว
โดยนายสมคิตจาตุศีพิทักษ์รองนายยกรัฐมนตรี
ชักชวนให้ทำงานในคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
แต่ด้วยเวลาที่ยังจัดสรรไม่ลงตัว
และภาระงานที่ทำอยู่ขณะนั้นจึงยังปฏิเสธไปนะครับ
ต่อมาก็ได้รับประสานโดยตรงจากคนของนายยกรัฐมนตรีที่ไม่ได้อยู่ในคอรมอ
คืออยากให้มาช่วยงานด้านการประสานงานติดตามการแก้ไขปัญหาของประชาชน
ซึ่งคุณพุทธิพงศ์เขาบอกว่าคิดว่าผมทำได้
จากประสบการณ์มาจากการเป็นสอสอมานะครับผมจะนำมาใช้
พร้อมยืนยันว่าไม่มีการยื่นเงื่อนไขผูกมัดใดทางการเมือง
ขณะเดียวกันนะครับเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบกับพักประชาธิปัตย์
เพราะตนอยู่พักประชาธิปัตย์มานานถึง สิบแปด ปี
ฟังหัวหน้าพักบ้างไหมฮะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ไม่แปลกใจ ค่ะ ว่ายังไงคะ
เพราะรู้อยู่แล้วเรื่องนี้รู้มาก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะนายพุทธิพงศ์ได้มาปรึกษา
ว่าถูกคนในรัฐบาลทาบทามหลายครั้ง
ซึ่งตนก็ถามนายพุทธิพงศ์ไปว่ามีเรื่องการเมือง
หรือว่าเรื่องพักการเมืองอะไรด้วยหรือไม่
ก็ได้รับคำยืนยันจากนายพุทธิพงศ์ว่าไม่มี
การถูกทาบทามนั้นเป็นการพูดคุยเฉพาะงานที่อยากให้ไปช่วย
ซึ่งคุณอภิษฎก็บอกว่าเคารพการตัดสินใจของนายพุทธิพงศ์
ส่วนข้อกังวลเรื่องพักจะเชื่อมโยงกับรัฐบาลหรือไม่นั้น

ใช่เพราะหลายคนก็กังวลว่ามันจะเกี่ยวข้องกันไหม
ถูกมองตีไปว่าประชาธิปัตย์กับรัฐบาลทหาร
เป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวกัน จะยังไงกันหรือเปล่า
เพราะดึงคนของพักเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ
โดยคุณอภิษฎบอกว่าข้อกังวลเรื่องนี้เนี่ย
มองว่าขณะนี้นายพุทธิพงศ์ไม่ได้มาสมัครสมาชิกพัก
หลังจากที่พ้นสมาชิกภาพเพราะว่าบวช
ทั้งนี้เขาเคยแจ้งผมเขาเคยแจ้งคุณอภิษฎ
มีแนวโน้มที่จะไม่ลงสมัครสอสอในการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้แล้วด้วยนะครับ
ส่วนเป็นเพราะเหตุผลกลใดนั้น
ขอให้ไปสอบถามเขาเองดีกว่าคุณอภิษฎบอกแบบนี้
ส่วนกรณีที่นายวัชระเพชรทองสมาชิกพักประชาธิปัตย์
ตั้งข้อสงสัยถึงการประกาศตัวลงชิงตำแหน่งของหัวหน้าพักประชาธิปัตย
ของนายอลงกรพลบุตรอดีตรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
และอดีตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
โอ้โหเรื่องนี้ก็สั่นสะเทือนพักเหมือนกันนะคุณนะ
สั่นสะเทือนพักประชาธิปัตย์เพราะบางคนถึงขนาดบอกว่า
งั้นคุณอภิษฎลองถอนตัวลองถอนที่นั่งออกมาก่อนไหม
และให้คุณชวนหลีกภัยไปเป็นรักษาการหัวหน้าพักก่อนไหม
แล้วเดี๋ยวว่ามาวัดกันมาดูกันหรือมาทำอะไรกันกับพักนี้
เรื่องนี้ถือว่าสะเทือนพักเหมือนกันนะครับ
วัชระเพชรทองพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
พูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงฟังเสียงเขาเลยฮะ
ขออภัยฟังที่เขาพูดเนี่ย
เขาพูดถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณด้วยนะครับ
เขาพูดถึงผู้ใหญ่ในรัฐบาลด้วยนะครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราฟังเสียงของพลเอกประวิทย์กันสักหน่อยด้วยนะครับ
เรื่องของพรรคเขาเขาจะเอาใคร
มันก็ไอ้คนมันจะนั่นมันก็ว่าไป
เรื่องของเขาพรรคของเรา ก็เขาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่เหรอ
เรื่องของพักเขาจะมาถามผมผมไม่รู้เรื่องหรอก
ตอนนั้นเขาลาออกมารับตำแหน่งรองประธาน จะเข้าไป ก็ก็ก็ลาออกไปทำงาน

เขาไม่ได้มาสมัครเป็นคอสชนี่หว่า แต่เขาบอกว่าเหมือนว่าให้ความร่วมมือกับคอสชเป็นอย่างดีแล้วก็เป็นสวโอ้
เขามาทำงาน เขาพูดเองเออเอง

เขาบอกว่ามีอดีตนายทหารเกษียณเป็นคนดัน
ให้มาลงสมัครเป็นหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ตอนนี้ทางคนของพักประชาธิปัตย์โดยเฉพาะในวัชระเพชรทอง
ก็ออกมาพูดถึงการที่นายอลงกรพลบุตรจะมาสมัคร
แล้วก็นายอลงกรพลบุตรนะเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเงินยื่นกฎเหล็กห้าข้อ
ให้สมาชิกพักประชาธิปัตย์เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้ง
ถ้าผมจะมาเป็นหัวหน้าพักโอ้โหอย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้ก็เลยถูกจับตามองเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่นายยกรัฐมนตรีได้ชี้แจงเหตุผล
เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการเลือกตั้งในพื้นที่
เพราะในอนาคตหากมีการคลายล็อกก็อยากให้บ้านเมืองสงบ

ส่วนข้อแนะนำของนายจตุพรพรมพันธ์แก่นำนปช.
ที่ขอให้ยอมรับผลการเลือกตั้งให้พักที่ได้เสียงข้างมากเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลนั้น
นายกรัฐมนตรีบอกว่าไม่อยากให้ไปขยายความเรื่องนี้
และอยากให้คนพูดอยู่เฉยจะดีที่สุด
งั้นคุณถอดหัวของคุณก่อนเลยละกัน

นะฮะ จตุพรพรหมพันธ์ออกมาแน่เนอะผมว่าเขาบอกให้ อะไรถอดหัวโขนเนี่ย
ผมว่าถอดหัวตัวเองออกไปก่อนไอ้คนพูดอะไปขยายความเขาทำไมนะ
น่าเชื่อถืออะไรหรือเปล่า แล้วก็มีส่วนร่วมในการขัดแย้งในช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่า
ในความรุนแรงที่ผ่านมาหรือเปล่า นะทุกคนก็รู้ในข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้น
ว่ามาผมไม่ไปทะเลาะด้วย ให้เขาเงียบๆไปบ้างนะถอดหัวตัวเองออกไปบ้าง
อยู่เฉยดีที่สุดไปเตรียมสู้คดีหน่อยเยอะแยะไป
คือจริงแล้วนายจตุพรพรมพันธ์เสนอแบบนี้
บอกว่าให้ทุกพักถอดหัวโขนจับเข่าคุย
ก่อนจะไปตกลงกับคอสชนะครับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะฮะ
นายกก็เลยบอกคุณก็ถอดหัวคุณก่อนอะไรอย่างนี้นะฮะ
ได้ลงรูปภาพขณะที่ถ่ายกับบีดา
พร้อมกับดูดหลอดสีแดงและสีเหลืองคนละข้าง

สาวเมื่ออยู่กับพ่อก็ไปเป็นเด็กได้ทุกเมื่อ พ่อบอกหลอดแดงเหลืองกลมเกลียวกันสวยงาม ทางเราก็
ไม่ติดเลยทำตัวกลมตามประสาเออตามกระแสนี่อย่างนี้ แหมเรื่องของหลอดดูดก็เป็นกระแสได้นะฮะนี่เรื่องการเมืองครับ